คนออกไปตอนกลางคืนเยอะเมื่อสักครู่ถูกคมขู่

เป็นหญิงสาวที่จังหวัดพยาวค่ะ
แต่ว่าตำรวจไปรวบตัวได้ทัน
ผู้ชายสารภาพเสพยาบ้ามาด้วยค่ะ
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เดินทางไปแจ้งความกับพันตำรวจโทอเนกบางวัน
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองพยาวค่ะ
โดยบอกว่าวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขากลับจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
กำลังจะไปรับพี่สาวที่ห้องพักในตัวเมืองพยาว
พอไปถึงก็จอดรถตรงหน้าห้องพี่สาว แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรู้ชื่อทีหลังคือนายสันติค่ะ
เดินออกมาแล้วก็ถือมีดปลายแหลมมาด้วยล็อกคอไว้ทันทีอาการเนี่ยดูแล้วเหมือนคนเมายาเมายาเสพติดแน่
แล้วก็ลากผู้หญิงคนนี้ลงจากรถไปทำร้ายร่างกายจนกระทั่งตำรวจมาถึงแล้วก็ช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันค่ะ
ตำรวจจับตัวนายสันติพรมพิลาวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ไว้เป็นชาวอำเภอเมืองหนองคายนะคะ
ควบคุมตัวไปสถานีตำรวจภูธรเมืองพยาวแต่ยังไม่สามารถสอบสวนได้ทันทีเพราะว่ามีอาการมึนเมาค่ะ
น้องขับรถเข้าไป ฮับปีน้องปีน้องโทรเข้ามาฮับ แล้วก็พอไปจอดรถหน้าห้องปีน้องปีน้องบอกว่ารอแป๊บหนึ่งแล้วก็ ไอ ห้องข้างๆห้องของคนตี จะ จะคมขืนน้องเนี่ยเปิดประตูห้องทิ้งไว้
แล้วพอปีน้องบอกว่าเราแป๊บสักคำไอ้พี่ผู้พี่ประจายคนนั้นก็เดินออกมาล็อกคอน้องเลยคืออ้อมอ้อมจากหน้ารถน้องมา
แล้วมาล็อกคอกับถือมีดด้ามปลายแหลมมา
แล้วปีน้องก็วิ่งวิ่งหนีไป

เหมือนเขาสงบสติอารมณ์ได้แล้วอะเขาใจเย็นไปสักพักหนึ่ง

น้องขอโทษแทนปี้น้องได้ก่อ ถ้าปี้น้องเยียะหยังผิดไปน้องก็บ่ฮู้ เกยมาแค่ครั้งแรกแค่จะมาฮับปี้ไปแอ่ว

ไม่ได้อะ

สับสวิตช์ไฟ

แล้วก็ เดินมาหลากน้องลงรถ
ไป ทำร้ายน้องไอ้เจ้าตี ข้างห้อง
แล้วบาดเจ็บที่ไหนบ้างครับ อ๋อ

เพราะว่าท่อนล่างน้องใส่กางเกงยีนขายาวมันช่วยได้
คือมีช่ำแล้วก็ปากแตก
ปากบวมแล้วก็หน้าผากโหน
ช้ำตามตัวเนี่ยเจ้าตัวแดงคอแดงหมดเลย
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มันจับตัวได้แล้วเนาะครับ
จับได้ตอนที่เกิดเหตุเจ้า ตำรวจไปเจอพอดีเจ้า
แล้วนอกจากเอาเรื่องจะได้มั้งครับผม
น้องคิดว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันเนาะ
วันนี้ตำรวจเจ้าของคดีก็ได้ส่งผู้ต้องหาฝากขังที่เรือนจำจังหวัดพยาวแล้ว
แล้วก็แจ้งข้อหาอาณาจารย์ทำร้ายร่างกายแล้วก็เสพยาบ้า

แต่ไม่ยอมรับพยายามข่มขืนค่ะ

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป